ของกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
ด้วยการย้ายสายไฟจากบนดิน
หรือว่าบนอากาศนั้นลงไปสู่ใต้ดินนะครับ
จะมีการย้ายสายธุรกรรมนาคมควบคู่กันไปด้วย
ที่ถนนราชวิถีนั้นก็มีการดำเนินการย้ายไปแล้วร้อยละ
แต่ว่าการย้ายสายที่มีความเปราะบางต้องมีการใช้ความย้ายอย่างระมัดระวังด้วยคุณผู้ชมครับ
ซึ่งต้องหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะไปเกิดกับผู้ใช้บริการนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
น้ำหนักร่วม สองร้อย กิโลกรัมด้วยความระมัดระวัง
เพื่อเริ่มนำสายโทรคมนาคมลงใต้ดิน

ส่วนสำคัญของการนำสายโทรคมนาคมลงใต้ดิน
ก็คือการเปิดฝาท่อบนพื้นผิวทางเท้านี่นะคะ
ซึ่งจะต้องดำเนินการเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น
เพื่อไม่ให้กีดขวางเส้นทางการจราจรค่ะ
อย่างบ่อพักสายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
มีจำนวนเส้นอยู่ทั้งหมด สิบห้า เส้นค่ะ

โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังควบคู่ไปกับเทคนิค

เริ่มตั้งแต่ตรวจสอบความพร้อมของท่อ

ก่อนนำสายโทรคมนาคมลงไปในท่อ
ความยากอยู่ที่การตัดต่อสายเส้นเก่ามาเส้นใหม่
ที่ต้องรอบครอบไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด
การทำงานที่ละเอียดอ่อนนี้มีอุปสรรคตั้งแต่ขั้นตอนของการขุด
บางครั้งต้องเจอกับสภาพอากาศที่มีฝนตกตลอดเวลา
ทำให้ดินสไลด์ลงมาปิดท่อร้อยสาย
การร้อยสายโทรคมนาคมที่เจอทางตัน
หรือต้นไม้ใหญ่กีดขวางเส้นทางการร้อยสาย
แต่ก็ต้องเร่งดำเนินงานให้แล้วเสร็จทันภายใน หก ชั่วโมง
ก่อนคืนพื้นผิวการจราจรกลับสู่สภาพเดิม
ทีโอทียืนยันว่าระหว่างการย้ายสาย
จะไม่กระทบกับการใช้งานของลูกค้า
มันก็มักจะไม่ได้รับผลกระทบ

เสร็จแล้วก็จะต้องมีการตัดจากเส้นเดิมมาลงเส้นใหม่
เสร็จแล้วถึงจะรื้อเส้นที่อยู่บนอากาศออก

ที่จะต้องมีการหยุดชะงักการให้บริการบ้าง
ในบ่อพักสายจะประกอบไปด้วยท่อร้อยสาย พี อี

เป็นท่อที่กันไม่ให้สายโทรคมนาคมกระแทกกัน
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ นิ้ว
ภายในท่อบรรจุใยแก้วนำแสงได้สูงสุด สามร้อยสิบสอง เส้น
นอกจากนี้ยังมีสายทองแดงรวมอยู่ด้วย
ระบบสื่อสารที่อยู่ใต้ดินนี้ต้องมีความปลอดภัย
ระหว่างการย้ายสายลงดินและขณะใช้งาน
ตุเกี่ยวกับรถชนเสา รถชนสายลักษณะนี้ก็ทำให้ระบบสื่อสารเราเกิดการขัดข้องได้ ส่วนสายสื่อสารของเราเองที่บอกว่ามั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาอยู่ในท่อถึงแม้จะมีน้ำเราก็บอกได้เลยว่าระบบสื่อสารทั้งหมดนี้จะมีระบบป้องกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมมั่นคงปลอดภัยในเรื่องของระบบกระแสไฟที่จะมาเกิดการช็อตหรือทำให้ เกิดอุปสรรคกับคนผู้ปฏิบัติงาน
บอกได้เลยว่าระบบสายสื่อสารนี้จะไม่มีกระแสไฟ
เหมือนลักษณะกระแสไฟตามบ้านที่ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์

พื้นที่การวางสายโทรคมนาคมลงใต้ดินของ ที โอ ที
มีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรทั่วประเทศ
เป็นโซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สองหมื่น กิโลเมตร
ค่าใช้จ่ายวางสายเส้นราชวิถีอยู่ที่ ห้า ล้านบาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร
ในอนาคตเส้นทางที่ไม่สามารถเปิดพื้นผิวทางเท้าได้
ต้องใช้เทคโนโลยียิงลอดถนน
ทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มถึง ยี่สิบ ล้านบาท
โดย ที โอ ที คิดค่าเช่ารายละ สองหมื่น บาทต่อเดือน
มีบริษัทที่เช่าประมาณ สิบ บริษัทขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน